ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เอาละครับกลับมาระเบิดความมันด้วยมวยคู่ที่หนึ่งกันเลยดีกว่ากับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเรามาทำความรู้จักกับนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่า
คนนี้มาจากอำเภอปฐุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ
คนนี้นะครับชกมาแล้ว หกสิบแปด ไฟล์ชนะ สี่สิบห้า ไฟล์
เสมอสามไฟล์และแพ้ยี่สิบไฟล์ครับ
วันนี้
เรามาดูนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์
ชกมาแล้ว หกสิบเอ็ด ไฟต์ชนะ สี่สิบเอ็ด ไฟต์และแพ้ ยี่สิบ ไฟต์ครับ
จากสุรินทร์และเขามีประวัติศาสตร์๔๑วินและ๒๐ลอสเซอร์ส
Welcome เพชรแปดแสงสิงห์นวะอาวุธ

ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์นะครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับ

ณสนามมวยลาดพร้าว หนึ่งร้อยหนึ่ง ไทยรัฐทีวีครับ
ช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้แฟนมวยได้ชมกัน
ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกา
วันนี้มีคู่มวยที่น่าสนใจมากมายครับ

เพชรภาสโสพิษครับ
ในรุ่นพิกัด ห้าสิบห้า กิโลกรัมจะเจอกับเสือสิทธิ์เจ๊ปริม

เพชรยโสดาบรันสารคามครับ
เจอกับดาบใบปืนเพชรปตอ.

จะเจอกับน้ำทิพย์เพชรปตอในพิกัด ห้าสิบ กิโลกรัม ทางด้าน

นักชกจากอำเภอปฐุมราชวงศาครับ

เขาจะมาเจอกับนักชกที่ฟอร์มกำลังสดเลยครับเพชรแปดแสน
สิงห์นวอาวุธครับนายกิติพงศ์ศรีสุขครับ
จากอำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์วัย สิบแปด ปี
ล่าสุดมาชนะคะแนนปานเพชรสิทธิ์สั่งปราบเอาไว้ที่นี่อย่างดุเดือดครับ
โอ้คู่นี้นี่ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเป็นมวยพิกัด ห้าสิบ กิโลกรัมแต่รูปร่างหุ่นดีเหลือเกินครับ

ก่อนที่จะชมมวยนะครับเราฝากข่าวดีกันสักนิดนะครับ
จะจัดงานสังสรรค์สิทธิ์เก่าทุกรุ่นหนึ่งปี

จึงขอเรียนเชิญทุกท่าน
เพื่อเป็นเกียรติและร่วมรับประทานอาหาร
เนื่องในงานในวันที่ในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม

เป็นต้นไปที่โรงเรียนเกี้ยนหัวบังหลวงนะครับ

สาม สี่ สาม เก้า เก้า สอง หก สอง นะครับ

แล้วก็เลขาคือนายกสาวิท ถมค้าพาณิชย
แล้วก็เลขาคุณบัณฑิต บัณฑิตวิริยโรจน์กุลครับ

เปิดหัวคู่แรกในรุ่นพิกัด ห้าสิบ กิโลกรัม

สามารถพูดคุยสารสัมพันธ์ครับ
ของศิษย์เก่าโรงเรียนเจี้ยนหัว

ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครั้งที่ ยี่สิบสาม ต้องบอกว่า
เป็นรายการที่น่าดูอย่างยิ่งครับ

เจอแฟนมวยบอกว่าวันนี้มวยนี่
คู่ขี้สูสีทุกคู่เลยครับ

นักชกในมุมแดงเพชรแปดแสนต้องบอกว่า

ในไฟล์ล่าสุดอย่างดีเลยครับ

ประเดิมที่นี่เป็นครั้งแรก
จังหวะฝีมือจัดจ้านครับเพชรแปดแสน

วันนี้เปิดเกมเข้าใส่ทันทีครับ

ทักทายหนักแล้วครับเพชรแปดแสนเจอขวาสวน

ให้เป็นกีฬาไม่สนับสนุนเรื่องการพนันนะครับ
เราทำกีฬามวยไปสู่ระดับโลกครับ
ลงล่างครับน้ำทิพย์
พยายามจะปักด้วยศอกครับแล้วก่อนให้ โอ้พยายามจะ

รูปร่างนั้นเพชรแปดแสนได้ลอยกว่านิดหน่อย
เปิดฉากขยับเดินเบียดทันทีครับ

มีสิทธิ์ที่จะได้เห็นเลือดตั้งแต่คู่แรกแล้วครับ

โอ้อาวุธหนักอาวุธแรงเลยครับ
วันนี้เพชรปตอส่งเข้าประกวดสองรายครับ

ขวางหน้าพยายามจะเกาะในครับ

เป็นมวยรูปร่างดีด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
โดยเฉพาะเพชรแปดแสนนะครับพิกัดห้าสิบกิโลกรัม

สวนด้วยหมัดเลยครับน้ำทิพย์

เจียนหัวผมยังมีอีกหนึ่งข่าวดีครับสำหรับแฟนมวยไทยครับ
เปิดให้แฟนมวยเข้าชมฟรีนะครับ
ซึ่ง สาม มีทั้งหมด สาม คู่นะฮะ
ในวันจันทร์และอังคารไม่ว่าจะเป็นนักชกไทยเจอกันเอง
ชกไทยเจอต่างชาติหรือว่าต่างชาติเจอต่างชาติ
ในวันพุธพฤหัสครับ
โอ้แล้วอัดรายการก็ไปถึงห้าคู่ด้วยกันครับนักมวยในรายการ
แน่นอนครับเพราะว่าเพื่อสนับสนุนกีฬามวยไทยครับ

ส่งเสริมการท่องเที่ยวของตามนโยบายของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ
ทำกีฬามวยให้เป็น ทัวริซึมครับ เอาละครับส่วนบนเวทีครับ ยกแรกที่ผ่านมา
บอกว่าเล่นอาวุธหนักกันแล้วครับ จิ้มซ้ายเติมขวาครับเพชรแปดแสน พยายามจะเปิดเกมเข้าใส่แล้วครับเพชรแปดแสน เรื่องกระดูกเนี่ยเป็นรองนักชกรุ่นพี่ครับกางเกงสีน้ำเงิน ทีมปักหลักรอดัก
ศอกเอาเลยครับลงล่างเสียบด้วยซ้ายโอ้น้ำทิพย์ก็ดักคืนครับ จังหวะเสียบซ้ายของเพชรแปดแสนดูครับ แล้ววงใน พยายามจะเด้งตี ลูกหนักลูกแรงครับทางด้านเพชรแปดแสน สรีระดีครับ
แต่ชกในเวทพิกัดเท่ากัน

โอ้มาเลยครับน้ำทิพย์พยายามจะเล่นงานด้วย

พยายามจะฮุกซ้ายเจอดักด้วยเขา ซ้ายครับ โอ้ย
หลวมมานี่เจอดักด้วยเข่าซ้ายเลยครับโอ้
งัดความเก่ามาใช้ครับ

ไม่รู้ว่าเลือดไขแล้วครับดูครับ

อ้าวเด้งตี เสียบซ้าย
พยายามจะบี้พยายามจะบดครับแต่เร่งเยอะไปหรือเปล่าครับ

ขวาของน้ำทิพย์เลยครับ

สวมใจสิงห์เดินเข้าลุยครับ

ขวางได้แต่ปล่อยให้ทางด้านเพชรแปดแสน

เข่าซ้ายที่ต้องบอกว่าเป็นเข่าที่ถนัดของ

เพชรแปดแสนเบียดเข้ามาวางแข้งขวา
กรรมการต้องยุติและเตือนเลยครับ
กรรมการเตือนไปที่ทางด้านน้ำทิพย์ครับ

มาเลยครับกลับมาติดตามกันต่อครับ
ยกที่สองมีเรื่องที่ต้องพูดถึง

น่าจะเป็นบริเวณขมับทางด้านซ้ายนะครับ

ครับรูปร่างสรีระเนี่ยต้องบอกว่าเสียเปรียบก็จริง

ดักเสียบซ้ายนี่จังหวะ

จังหวะขวางแล้วฟันครับของทางด้านน้ำทิพย์

ต้องบอกว่าไกลหัวใจแล้วครับ
แตกบริเวณศีรษะของเพชรแปดแสนนะ
ได้เห็นเลือดปั๊บแกลุยทันทีเลยครับ

ครับ ยกที่สามครับ

เดินลุยเสียบซ้ายวางซ้าย
แล้วก็เปิดฉากลุยทันทีครับเพชรแปดแสน

เพชรแปดแสนล็อกในแล้วพยายามจะเด้งด้วยเขาขวา

ดูกำลังแขนของเพชรแปดแสนครับ

ทิพย์อาศัยความแข็งแรงแข็งแกร่ง เพชรแปดแสนไม่สนแล้วครับพยายามจะเดินหน้าชน
สาดด้วยแข้งขวาครับน้ำทิพย์โต้
ตัดที่ซ้าย ความเก่าครับเป็นประโยชน์ครับ

หักแล้วตีเลยครับนี่ครับ
โอ้โหออกมาเล่นเกมได้สนุกเลยครับ
นะครับขยับลุยเสียบด้วยเข่าขวา

แสนแม่จังหวะสุดท้ายทำไม่ได้ครับ
นเบียดเข้ามาบาทาลูกพักไปทีหนึ่ง
ทิพย์ล็อกในพยายามจะกดคอมาตี

ด้วยฝ่าเท้า สวยงามเลยครับ
พยายามจะวางแข้งขวา ทิพย์ก็สวนด้วยหมัด
แล้วเสียบด้วยเขาขวาสวนเลยครับน้ำทิพย์
สถานการณ์ยังคู่ขี้สูสีครับมองไม่ออกครับ
แลกกันมันจริงครับนี่เป็นคู่แรกของรายการนะครับ
ไม่มีใครยอมใครครับพยายามจะถีบซ้ายไว้ครับ
น้ำทิพย์ทิ้งหมัดเจอเขาขวาสวน

กลับมาที่มนตรีสตูดิโอกันอีกครั้งครับ
น้ำทิพย์ครับโชว์ให้เห็นเลยครับเรื่องกระดูกประสบการณ์และความเก่าครับ
ไม่ยอมให้นักชกรุ่นน้องกระทำแต่ฝ่ายเดียว
ดูครับจังหวะเดินมาเสียบเข่าขวาครับดักด้วยศอก

โต้กันทีต่อทีครับแล้วนี่ครับล้วงลำตัวเจอเข่าซ้ายแล้วตบด้วยบาทาลูกพัก
แต่ก็ยังเกี่ยวได้ครับเกี่ยวแล้วแม่โยนเข่าลอยยัดเข้ามาเลย
บอกว่าเป็นอีกหนึ่งค่ายครับที่ นักชกเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
เป็น สังกัดทหารครับเพชรปตอ.
ซึ่งสภาพร่างกายระเบียบวินัยไม่ต้องพูดถึงครับ

ไม่ว่าจะเป็นเพชรปตอสิทธิผู้พันตู่เพชรจินดาเนี่ย
ส่วนใหญ่นักชกจากสังกัดของทหารเนี่ยร่างกายต้องมาก่อนครับ
ต้องฟิตเกินร้อยเลยครับเอาละครับ
ว่ากันต่อครับยกที่สี่ไม่หนีเลยครับน้ำทิพย์
เสียบซ้ายพยายามจะขวางหน้าไว้ เพชรแปดแสนพยายามจะล็อกวงในแล้วครับ
ขยับลุยสลับมาตีขวาครับ น้ำทิพย์ไม่ยอม

แทง จังหวะเมื่อครู่นี้คืนไม่ได้ครับ
ด้านน้ำทิพย์

โอ้โห จังหวะฮุกตีของน้ำทิพย์ครับ
ไม่มีใครหนีเลยครับดูครับโอ้ยเสียบขวา

ยอดครับฟอร์มแบบนี้

แพ้ชนะไม่รู้เลยครับแต่ชนะใจแฟนมวยแน่นอนครับทั้งคู่ครับ

จังหวะสุดท้ายยกหลอกครับแล้วเสียบขวา

ครับ เพชรแปดแสนผ่อนไม่ได้ครับ

โอ้โหแพ้ชนะ

กระทุ้งด้วยเขาซ้าย

ล็อกมาหักเททิ้งไปเลยครับ
โอ้ใส่ลูกแข็งแรงเลยครับ

น้ำทิพย์ก็ไม่ได้หนีนะครับ

แทงด้วยซ้ายเด้งด้วยเขาขวาเลยครับ

ต้องบอกว่าสนุกดุเดือดร้าวใจจริงครับ
ไม่มีใครยอมใครแล้วครับคู่ขี้สูสีกันมาตลอดครับ
เพชรแปดแสนนั้นได้ลูกขยันได้ลูกเดินได้ลูกลุยครับ
ในขณะที่น้ำทิพย์นั้นได้ลูกจะแจ้ง
นี่ครับยกหลอกแล้วเสียบขวาดอกนี้ต้องบอกว่าสวยงามครับ
พยายามจะเก็บอาวุธก่อนแล้วคืนด้วยเข่าใน
โอ้โห คู่แรกเปิดหัวก็ดุเดือดเสียแล้วครับ

ซัดกันถูกใจแฟนหมัดมวยแน่นอนครับผมเชื่ออย่างนั้น

อยู่ที่ใครจะทำได้แล้วครับ
ยกสุดท้าย แม่เป็นเกมที่บีบหัวใจทั้งคู่เลยครับ เอาละครับ

พลาดไม่ได้ครับ ห้ามกระพริบตาครับแฟนมวย
คู่นี้ใส่ประเคนอาวุธกันตั้งแต่วินาทีแรกของยกแรกจนถึงปัจจุบัน
บอกว่าสี่ยกเต็มๆครับออก อาวุธกันไม่หยุดอืม

สมศักดิ์ศรีเหลือเกินครับ เอาละครับ

นักชกรุ่นน้องก็คึกคักนักชกรุ่นพี่ก็โอ้ยังสดชื่นอยู่ครับ
ว่ากันต่อเลยครับโอ้ยเสียบด้วยเข่าขวาชิงจังหวะก่อนเลยครับน้ำทิพย์แล้วล็อกในแล้วพยายามจะโหนตัวขึ้นไป นี่ครับอาศัยความเก่าครับ ทำได้แล้วมาให้คู่ต่อสู้ได้โต้ครับถีบซ้าย น้ำทิพย์ถีบอีกทีเพชรแปดแสนขยับเสียบขวาล็อกเลยครับหักมา พยายามจะหักเคไม่ได้ครับ พยายามจะใส่ลูกแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ
แต่เพชรแปดแสนนั้นรู้เลยครับ ไม่ยอมลง
พยายามจะเบียดเข้าไปกดแขนอยู่เลยครับน้ำทิพย์แล้วล็อกใน
ยังไม่ชัดเจนครับ การ
สับมือให้ชกอีกทีพยายามจะถีบขวาครับเพชรแปดแสน
ยกหลอกเสียบซ้าย โอ้โหความฉลาดความเก๋าเลยครับดอกนี้ของน้ำทิพย์
แสนขยับมาเจอทีบโอ้น้ำทิพย์แกคึกเหลือเกินครับ
โอ้เอาเลยครับสลับแทง แต่ก็ยังโต้ครับ โอ้โดนแล้วคืนครับ
ไม่ยอมเสียเปรียบครับน้ำทิพย์

แลกกันมาตลอดสี่ยกที่ผ่านมาครับ
ยกสุดท้ายยังไม่ละความพยายามนะครับเพชรแปดแสน
อย่ามาแม่หลอกจะถีบครับน้ำทิพย์แล้วถีบ
เพชรแปดแสนพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาอ้าวดูครับความฉลาดของแก

เพชรแปดแสนยังไม่ย่อท้อครับเจอทีบ
ขยับมาล็อกรวบเอาไว้ครับน้ำทิพย์
โอ้ทำอะไรไม่ได้แล้วครับตอนนี้

เพชรแปดแสนพยายามจะเบียดเข้าไป

ไทยตายครับ
พามากลางเวทีไม่เดินไม่ได้ครับทางด้าน
น้ำทิพย์อ้าวตบด้วยซ้ายเติมด้วยขวา
พละกำลังที่มีมันหดหายไปครับเพชรแปดแสน
พยายามจะงัดหมัดมาเป็นตัวช่วยตัวเสริมนะครับเพชรแปดแสน
เบียดเข้ามาปักด้วยศอกซ้ายโอ้ย
แล้วก็เรียบร้อยครับครบห้ายกครับ
กับคู่เปิดหัวของไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ในวันนี้ครับ
โอ้ต้องบอกว่าวางมาตรฐานไว้อย่างดีเลยครับ
ออกอาวุธกันตลอดตั้งแต่ยกแรกจนถึงยกสุดท้าย
และนี่ครับภาพช้าจังหวะดักถีบซ้ายครับ
ในสถานการณ์ที่คับขันครับ
ทางด้านน้ำทิพย์นี่มีแกมีจังหวะลูกถีบซ้าย
ตัดคู่ต่อสู้ตัดแรงไว้ได้ดีครับ
เอาละครับผลจะออกอย่างไรบนเวทีรออยู่ครับ
เอาละครับเราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า
สนับสนุนโดย สอง นิตยสารมวยชั้นนำของวงการ
รู้ลึกรู้จริง รู้เรื่องแชมป์ทุกเวที
อ่านนิตยสารแชมป์วางแผนทุกวันจันทร์

นิตยสารแชมป์นิตยสารมวยตู้
มุมแดงและมุมน้ำเงินนะครับรับไปเลยเงินรางวัลไฟเตอร์คนละ ห้าพัน
พัน บาท Blue and red corner get five thousand baht each. Alright, ladies and gentlemen, after five rounds of action, we go to the judges' scorecard. For the winner, Blue corner, น้ำทิพย์เพชรปตอ Please stay tuned. You don't.
Anyway, we just have a short break. This is ไทยรัฐมวยไทย Fighter.